มาค่ะมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะด้านหลังนี้โอ้โห
หนุมานร่างสีขาว
แล้วก็ยักษ์ด้านหลังนี้กุมภกัน
ใช่ฮะ เมื่อวานนี้มันกลายมาเป็นประเด็นเลยนะ
เมื่อวานทั้งสองตนไปต่อไม่ได้
หัวเกือบติดสะพานลอยค้างคาอยู่แบบนั้น
แต่สุดท้ายวันนี้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะจ๊
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวต้องมาดูด้วยนะ
ข่าวที่บอกว่าเป็นรูปปั้นยักษ์ติดสะพานก่อนหน้านี้

แล้วคราวนี้ค่ะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ดูสิ แต่ความเห็นชาวเน็ตเนี่ย
คือแตกมากบางกลุ่มบอกว่าโอ๊ยคอนเทนต์ชัวร์การตลาดใช่ไหม

บางคนบอกทำไมไม่ให้ท่านนอนมา

ท่านจะตั้งตรงานมาแบบนี้ไม่ได้เลย
ก็สังเกตตรงฐานท่านตรงฐานท่านสูงอยู่นะ
ตอนนั้นรูปปั้นครูกายแก้วจำได้ว่า
ลดลมยางปล่อยลมยางแล้วลอดผ่านได้
แต่อันนี้สูงเกินลดเท่าไหร่ก็ลดลมยางปล่อยลมยางเท่าไหร่ก็ลอดผ่านไม่ได้จริง
แล้วนี่คนเขาก็มีการแชร์กันเพียบเลย
บอกว่ารถติดมากงงค่ะ
เจอแบบนี้อีกแล้วกุมภากัน
แล้วก็เจอฮานุมาน
ระบุเอาไว้บอกว่ารถบรรทุกรูปปั้นความสูงเกินไปต่อไม่ได้
นี่ตรงเส้นพระรามเก้าขาเข้าใต้สะพานลอยคนข้ามเยื้องพระรามเก้าซอยสิบเจ็ด

แล้วคุณคิดดูนะจากตรงพระรามเก้าท้ายแถวอยู่นู่น
ตรงข้ามโฮมโปรพระรามเก้าใกล้กับเดอะไนน์อะค่ะ

ทีนี้คนก็คอมเมนต์บอกว่าเอาจริงนะคนที่ขับรถแบบนี้ก็ต้องรู้อยู่แล้วไหม
สิ่งที่ตัวเองบรรทุกมาความสูงแค่ไหนจะเข้าเมืองได้ไหม
ถึงไม่แบบถอดชิ้นส่วนแล้วไปประกอบเดี๋ยวค่อยฟังนะ
นี่แหละคนก็เลยถามว่าเป็นคอนเทนต์ทำให้รูปปั้นติดสะพานหรือเปล่า
เหมือนกับครูกายแก้วหลังจากนั้นคนก็ไปบูชากันก็กลายเป็นโด่งดังเลย
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่นะคะ
จุดตรงนี้สะพานลอยคนข้ามหน้าปากซอยพระรามเก้าซอยสิบเจ็ดเนี่ย
เราไปเจอพี่วินพี่วินอยู่ตรงนั้นแล้วพี่วินก็เห็นเหตุการณ์ด้วยต้องคุยซะหน่อย
พี่วินบอกว่าตอนนั้นก็ตกใจนะ ยักษ์กับหนุมานเนี่ยมาทำไมตรงนี้
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าโอ้โห คือเขาต้องเอาเครนมายก รูปปั้น ลงครับผม คือ พอดีรถ
ถึงจะลอด ผ่าน สะพานลอย คนข้ามได้ แล้วก็ย้ายรูปปั้น เทรลเลอร์เขา มัน บรรทุกไอ้
เอาเครนยกนะแล้วค่อยเอียงรูปปั้นนะแล้วก็มุดผ่านสะพานลอย
ทีนี้เขาก็เลย แก้ไขว่า เอารถ เครนอะยก ยก ลงมาแล้วก็ ม้วนกลับ แต่ตอนนั้นโอ้โหไอ้สาย ที่ โยง รูปปั้นไป เกี่ยวกับ เขี้ยว ของกุมภ กัน

พอดีมามันติดสะพานมันสูงเกิน
ทีนี้เขาก็เลยแก้ไขว่าเอารถเครน ยก ยกลงมา
แล้วก็ม้วนกลับแล้วก็ให้รถเข็นเอาลงมาแล้วก็มาขึ้นรถใหม่อีกทีหนึ่งครับ
เขี้ยวหลุดเลยนะฮะตอนที่ต้องเอียงตัวท่านลงนะ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะหลายคนอยากจะรู้
รูปปั้นยักษ์รูปปั้นฮนุมานเดินทางมาจากไหนจะไปไหน
แล้วทำไมวิธีการขนส่งถึงต้องตั้งองค์ตรงานไว้แบบนี้
นี่บริษัทขนส่งเขาชี้แจงปมนี้นะฮะอธิบายแบบนี้
หุ่นยักษ์ที่ว่าคือหุ่นยักษ์กุมพกันมีความสูงสี่เมตรสี่สิบ
ทำจากเรซินเป็นงานศิลป์ที่มีความละเอียดปรานีต
จึงต้องขนย้ายด้วยวิธีการตั้งไว้คุณ

นอนราบกับพื้นไม่ได้
นอนราบกับพื้นไม่ได้เพราะว่าเครื่ององค์เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวจะพังเสียหายนะครับ
หรือหากใช้วัสดุห่อหุ้มปิดให้มิดชิดตอนขนย้ายก็ไม่ได้อีก
เพราะถ้าเกิดลมแรงแล้วมันตีตอนขับรถผ่าน

หุ่นความสูงเท่าไหร่คุณ สี่เมตรสี่สิบ บวกกับรถเข้าไปอีก
บวกกระถานเข้าไปอีกคุณสูงไปเท่าไหร่แล้วนะฮะ
แต่ทีนี้เขาอธิบายบอกว่าจำเป็นต้องขนย้ายด้วยวิธีการตั้งเท่านั้นนะครับ
แล้วก็การขนย้ายเข้าใจว่าเป็นอุปสรรคแหละ
แต่ว่าได้มีการสำรวจเส้นทางที่เป็นอุปสรรคน้อยที่สุด
คือออกจากพระนครสิทธิยาคุณมาไกลนะฮะ

จนกระทั่งมาผ่านเส้นนี้คุณเป็นเส้นในเมืองที่อาจจะมีสะพานลอย
เพื่อจะเดินทางไปยังศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
เพื่อร่วมจัดแสดงโขนระหว่างวันที่ ห้า พฤศจิกายน
ถึงห้าธันวาคมนี้หน้าหอประชุมใหญ่
วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ

จริงมาจากศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิด
ที่จังหวัดพระนครสิทธิยาคือเขาปั้นไว้อยู่แล้ว
แล้วมาจัดแสดงไว้ที่นี่นะครับ
โอ้โหแล้วก็เมื่อกี้ที่คุณบุ๊คบอกว่า
อะไรต้องเอาเครนมาแล้วก็ให้ลอดใต้สะพานมาเนี่ยนะ
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อเช้านี้ทีมข่าวเองก็ไปสังเกตการณ์ค่ะ
ตรงหน้าโรงละครศูนย์วัฒนธรรมไปดูซินี่
รูปปั้นทั้งสองกุมภกันฮานุมาน
ตั้งตรงานอยู่แบบนี้แล้วนะคะ
แต่ก่อนที่จะมาถึงจุดหมายปลายทางตั้งแต่งานแบบนี้
การยกวางณจุดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ
ดูคลิปกันนะฮะ
นี่แหละครับตั้งแต่ยกลอดสะพาน
มาถึงหน้าศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยก็เรียบร้อยแล้วนะ
จริงเมื่อคืนนี้ไปถึงตรงหน้าศูนย์วัฒนธรรม
สักทุ่มหนึ่งได้แล้วคุณผู้ชมช่วยกันดู
เขี้ยวด้านขวาของกุมภกันเสียหาย
แต่ว่าถูกซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็จะตั้งโชว์ระหว่างที่มีการแสดงโขนรามเกียร
ตอนกุมภกันทดน้ำไปจนถึงยาวเลยอะ
ธันวาค่ะห้าธันวาคม คุณผู้ชมฮะ
ซึ่งกุมภากันกับฮานุมานต้องมาถึงที่นี่นะ
เพราะว่าเป็นตัวเอกของเรื่อง
ของการแสดงโขนพระราชทานในปีนี้
ชื่อตอนว่ากุมภกันทดน้ำ
โดยมูลที่ส่งเสริมศิลปาชีพได้จัดแสดง

ละครเรื่องรามเกียรเป็นบทพระราชนิพล
ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ
แล้วก็เป็นตอนตั้งแต่หลังจากที่กุมภกัน
กุมภกันเป็นน้องของทศกัณฐ์
ทำศึกโมกขศักดิ์กับพระลักษณ์แต่ไม่สำเร็จฮะ
ยังไม่สามารถสังหารพลักษณ์ได้นะครับ
จึงคิดหาวิธีกลศึกนิมิตกายลงไปใต้น้ำ
ทำพิธีทดน้ำนอนขวางแม่น้ำเอาไว้นะครับ
เรามีภาพประกอบใช่ไหมในการแสดงโขนนะครับ
และถือว่าเป็นการขัดขวางกองทัพของพระรามด้วยนะฮะ
จากเป็นการแสดงที่วิจิตรงดงามโดยนักแสดงต่างแล้ว
ก็มีศิลปะให้ดูแบบนี้แหละครับ
ถึงได้บอกว่ารูปปั้นกุมพกันต้องมาให้ถึงที่นี่
คุณต้องดูฉากกุมภกันทดน้ำไม่ให้น้ำไหลไปสู่พระพลา
นี่ฉากนี้รูปปั้นคือจัดแสดงด้านหน้า
แต่ฉากในการแสดงก็ยิ่งใหญ่อลังการกว่ารูปปั้นอีกนะคุณ
นี่แล้วมีตอนหานุมันแปลงกายเป็นเหยี่ยวใหญ่
จากฮานุมานแล้วก็ดำไปใต้น้ำคุณผู้ชม
เทคนิคแสงสีเสียงตระการตาเลยนะคะ
ใช่นะฮะท้ายที่สุดอย่างที่เราติดตามไปเมื่อวานนี้
รูปปั้นทั้งสองติดอยู่ใต้สะพานลอย
แต่สุดท้ายมาถึงจุดหมายปลายทางครับ